ขอทำความดีนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ย
ได้ไปเห็นคือคุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก็เลยขอโพสต์นะคะผ่านทางช่องทางโซเชียลของตัวเองแล้วกัน
มีข้อความแบบนี้ค่ะก็สะท้อนความในใจออกมานะคะ
ข้อความมีเนื้อหาโดยรวมค่ะว่าไม่มีใครไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
แม้กระทั่งลุงลงเองหรือผู้ที่กำลังอ่านโพสต์นี้อยู่
เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้ามันก็ต้องเข้า
ลุงเข้าไปศึกษาเข้าไปสำรวจมาแล้วนะคะ

การวิ่งครั้งนี้ค่ะอาจมีผู้คนออกมาเยอะหรือไม่ค่อยมี
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถือว่าได้ทำค่ะ
ถ้าโรงพยาบาลไม่มีคนเข้ามาใช้บริการเลย
ลุงจะไม่ทำโครงการนี้เพราะไม่รู้จะเหนื่อยไปทำไมค่ะ
แต่นี่ลุงลงลองเข้าไปดูที่โรงพยาบาลโพธารามช่วงเที่ยง
คนไข้เยอะยิ่งกว่าตลาดนัดอีกคุณ
บอกได้ว่าไม่มีใครไม่เข้าโรงพยาบาล
ฝากซื้อฝากชื่อโครงการนี้ด้วยค่ะ
เก็บตกต่อลมหายใจใส่ผ้าใบแล้วไปกับลุง
ซึ่งเหล่าโซเชียลนะคะต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม
ในความมีน้ำใจของตลกรุ่นใหญ่นะคะ
แล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนโครงการเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ก็จะเริ่มต้นจากประสบการณ์ที่ตัวเองนั้นไปพบไปเจอก่อน
แล้วเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างขึ้นมานะคะ
ในการวิ่งเนี่ยก็ต้องนับถือใจลุงลงจริงนะคะ

ใช่ค่ะถ้าอึดขนาดนี้ดิฉันว่าไม่ต้องเรียกลุงแล้ว
เรียกคุณพี่ดีกว่านะคะ

ซิกแพคเขาเนี่ยแน่นแน่นนะคะยิ่งกว่าคนหนุ่มอีกคุณ